ยังจบไม่ลงยังวางมือไม่ได้
ฉะนั้นจะต้องขีดเส้นใต้ต่อเนื่อง
เพื่อให้เห็นว่าความคืบหน้ามันไปถึงไหนยังไง
ตีเหล็กต้องตีตอนร้อน
เมื่อวานนี้เรื่องของอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ
นายรัชดาสุริยกุลณอายุทยา
ความคืบหน้ามีมุมอย่างที่ คุณบุ๊คบอกไปสักครู่
คดีสวยอธิบดีคืบ
ชัยวัดพบหลักฐาน
หอบหลักฐานไปพบตำรวจปปป.

พวกที่เอาเงินใส่ซองมีชื่ออยู่หน้าซอง
คุณชัยวัดก็คือคุณชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร

เขาเป็นผู้อำนวยการสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เก้า

คนนี้แหละที่เป็นต้นเรื่อง

เอาหลักฐานมาร้องเรียนกับตำรวจปป

แล้วเขาถึงวางแผนบุกเข้าไปที่
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ในวันที่อธิบดีกำลังประชุมที่เป็นข่าวนั่นแหละ
ฉะนั้นความคืบหน้าก็คือว่า
คุณชัยวัดเข้าพบ ผู้บังคับการตำรวจปปป.
พลตำรวจตรีจรูลเกียรติ ปานแก้ว
ไปพบแล้วยังไงคุณชัยวัดบอกว่า
ได้นำเอกสารข้อมูลรายละเอียดไปให้ปากคำ
กับคณะกรรมการกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม
ก่อนจะเดินทางมาที่ปป

มาที่ปปเนี่ยให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายชื่อบุคคล

แต่ละคนอยู่ในส่วนไหน
คุณชัยวัฒน์เนี่ยเขาเชื่อมั่นในหลักฐานของปปปปชที่เข้าไปตรวจค้น
ถ่ายคลิปไว้อย่างชัดเจน แล้วก็เป็นแพร่เคยแพร่ต่อสังคมที่เป็นข่าว
จุดหนึ่งที่คุณยืนคุณชัยวัฒน์เขายืนยันซ้ำแล้วซ้ำอีกก็คือว่า
เขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องส่วนตัว หรือไม่ได้มีวางแผนจะกลั่นแกล้งอธิบดี
เขาไม่เกี่ยวไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ประเด็นถัดมาที่น่าสนใจ
คือคุณชัยวัดชี้ให้เห็นว่าไอ้การที่ให้ลูกน้องส่งสวยให้เนี่ย
ลูกน้องเขาเดือดร้อนกันยังไง คุณชัยวัฒน์บอกว่าผมได้รับการร้องเรียนมาตั้งแต่
กลับมารับตำแหน่ง ว่า ลูกน้องถูกรังแกมาตลอด
ต้องจ่ายรายเดือนเก็บเป็นเปอร์เซ็นต์ ผลของการเก็บเงินเหล่านั้น
ทำให้เจ้าหน้าที่เขาเดือดร้อนในการใช้ชีวิต ทีนี้ถามว่า
เคยได้คุยอะไรกับอธิบดีไหม คุณชัยวัฒน์บอกผมเคยเข้าไปคุยกับนายรัชดา
เมื่อปลายเดือนตุลาที่ผ่านมา กว่าจะได้คุยพยายามติดต่อผ่านเจ้าหน้าที่
หน้าห้องสองครั้งสามครั้งสุดท้ายได้คุย ผมก็บอกอธิบดีไปว่า

ชี้แจงปัญหาข้อมูล ลูกน้องชั้นผู้น้อย ว่าเขาต้องไปกู้หนี้ยืมสินมานะ
เขาเดือดร้อนนะ มันไม่ไหวหรอกถ้าเก็บกันขนาดนี้
พวกเขาทำงานกันไม่ได้ เมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยทำกันอย่างนี้
ไปพูดกับอธิบดีอย่างนี้อธิบดีก็ไม่ยอม กลับยืนยันว่าไม่ยอม
ยืนยันว่าต้องเก็บต้องจ่าย

นักข่าวถามคุณชัยวัฒน์อีกเรื่องก็คือว่า ก่อนหน้านี้ก่อนอธิบดีคนนี้จะมาเนี่ย
มีการจ่ายเงินกันแบบนี้ไหม ในกรมอุทยานแห่งชาติเนี่ย
คุณชัยวัฒน์บอกว่าการให้เนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมของคนไทยนะครับ
การให้ด้วยความเต็มใจหรือไม่ก็ตามยอมรับว่ามี
แต่วัฒนธรรมการเรียกเก็บแบบนี้ไม่เคยมีมาก่อน
เรียกเก็บกันทุกเม็ด ใครจะจ่ายหรือไม่จ่ายผมไม่รู้
ตั้งแต่มาทำงานเนี่ยไม่เคยต้องจ่ายหรือเรียกเก็บใครมาก่อน
ทีนี้นี่ดูตัวเลขการจ่าย ปัจจุบันต้องจ่ายในลักษณะทอนเงิน
ให้ผู้บริหารอัตรา สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีจุดด้วยนะ
เช่นว่าถ้างบลงไปร้อยหนึ่งต้องทอนคืนไปสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์

แล้วนำมาหารเป็นรายเดือน นั่นแหละคือยอดส่งเป็นรายเดือน
มันคิดยากเอาอย่างนี้คิด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าง่ายๆ
ถ้าคิด สิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยงบบริหารร้อยบาททอนไปสิบแปดบาท
พันบาททอนร้อยแปดสิบหนึ่งหมื่นทอนหนึ่งพัน
ถ้าจ่ายลงไปหนึ่งแสนก็ทอนกลับมาหนึ่งหมื่นแปดพัน
ถ้าจ่ายไปลงไปหนึ่งล้านสำหรับหน่วยงานนั้นก็ต้องทอนขึ้นมา
แล้วหน่วยไหนได้งบมากหน่อยสมมุติได้สิบล้าน ก็ต้องทอนคืนมาหนึ่งล้านแปด
นี่ นี่มันเงินหลวงนะครับ
แล้วพอทอนคืนอย่างนี้ก็แปลว่า หน่วยงานเหล่านั้นเนี่ย
เขาได้เงินไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วย
จากที่สำนักงบตั้งงบมา
แล้วก็ผ่านไปถึงกรรมธิการงบประมาณของผู้แทน

ก็แปลว่ามันทำงานได้ไม่เต็มที่

เพราะต้องเอาไปเป็นเงินทอน
ส่งคืนไปให้อธิบดี
แล้วที่มันเจ็บจุกอกก็คือว่า
วันก่อนลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา

เขาถูกเจ้าของร้านค้าวัสดุก่อสร้างเนี่ย
ฟ้องร้องเป็นคดีความกันอยู่
เงินสี่แสนแปดที่เขาไปซื้อไปตะไปแปะโป้งไว้อะ
กับวัสดุที่จะเอามาก่อสร้าง
แล้วต้องเอาเงินนั้นส่งให้อธิบดี
ไม่มีเงินจ่ายให้กับร้านค้าวัสดุก่อสร้าง

เขาก็ฟ้องนี่มันเป็นได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอครับ

ถามว่าการส่งสวยรับเงินสวยแบบนี้ทำกันมา
ทำกันมานานหรือยังนี่ลองฟังตรงนี้
คุณชัยวัดบอกไม่ไม่ทราบว่ามีการเรียกเก็บมากี่เดือน
เพราะตนมารับตำแหน่งเมื่อเดือนตุลาหกห้า

การเรียกเงินตั้งแต่เดือนตุลา
รวมเป็นเงิน เก้าหมื่นแปดพัน บาท
ชัดเจนว่าเป็นการนำเงินส่วนตัวที่หาได้ในครอบครัว
หรืออาจจะต้องไปกู้เข้ามา

ไปกู้เงินมาจ่ายส่งสวยให้นาย
เพราะงบส่วนราชการเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ยมันยังไม่ออกนี่
เมื่อนายเขาอยากได้ก็ต้องไปกู้มาก่อน
คุณชัยวัดบอกว่ามันน่าสงสารเขตรักษาสัตว์ป่า
เขายอมจ่ายหน่วยละ สองพัน บาท
เป็นเงินหนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสองพัน

มีหัวหน้าหน่วยหลายคนถูกรังแก่

ทั้งทั้งที่ไม่เกี่ยวข้องกับสำนวนคดีนี้

ยิ่งฟังแล้วยิ่งเจ็บปวด สองพัน บาทยังเอา

ประเด็นที่ แฟนแฟนรายการขีดเส้นใต้เห็นพ้องต้องกันมากก็คือว่า
เมื่อมีเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย
ควรจะมีการแปลงวิกฤตให้เป็นโอกาสไหม
เรื่องมันแดงขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย
จะต้องแปลงวิกฤตเป็นโอกาสคือ
ทำยังไงที่จะป้องกันแก้ไข
ไม่ให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาอีกเพราะเราเชื่อว่า
มันยังมีอีกหลายกรมในหลายกระทรวง ที่ส่องสวยกันแบบนี้
เพื่อแลกกับการ โยกย้ายแต่งตั้ง

เราเคยวางระบบ ตื่นขึ้นมาวางระบบได้ไหม
สร้างระบบยังไงไม่ให้มีเรื่องแบบนี้สร้างระบบยังไงไม่ให้อธิบดี
ไปเรียกเก็บเงินกับระดับผู้อำนวยการในการโยกย้ายแต่งตั้ง
แต่ว่าอย่างที่บอก ถ้าคนมันจะโกงกันเนี่ยนะ
วางระบบยังไงมันก็แหกระบบ
เขาบอกก่อนหน้านี้อธิบดีมีอำนาจ
มีอำนาจโยกย้ายแต่งตั้งคนเดียวอธิบดีเก็บไม่มีใครรู้
ตอนหลังก็มีเป็นคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อมาพิจารณาร่วมกันว่า
ใครควรจะอยู่ตรงไหนทำงานดีแบบไหนทำงานไม่ดีควรจะอยู่ตรงไหนพิจารณาร่วมกัน มันกลับกลายเป็นว่า
เอา ไอ้คนที่จะต้อง ได้รับการโปรโมทโยกย้ายเนี่ย
แทนที่จะจ่ายอธิบดีคนเดียวต้องไปจ่ายกรรมการอีกตั้งหลายคน
หนักเข้าไปอีกนี่ แต่ว่าเอาเถอะ สุดท้ายขึ้นมาเรื่องนี้ต้องแก้ไข
รัฐมนตรีเจ้ากระทรวงทั้งหลายต้องมาช่วยกันคิด
ไปดูสิประเทศอื่นเนี่ยที่เขาป้องกันได้เรื่องการซื้อขายตำแหน่ง
เขาทำกันยังไง อำนาจอธิบดีอำนาจเจ้ากระทรวงเนี่ย
เขาทำยังไงถึงถึงไม่มีต้องซื้อขายตำแหน่ง
เพราะว่าเรื่องซื้อขายตำแหน่งเนี่ยไปเล่าให้ใครฟังประเทศอื่นใด
เขาหัวเราะกันทั้งนั้นเขาเยาะเย้ยกันทั้งนั้น ว่ามันเป็นไปได้ยังไง
ข้าราชการไทยจะได้รับปูนบำเน็ตจะไปอยู่ในโอกาสที่จะไต่เต้าดีขึ้น
ต้องจ่ายเงินไม่จ่ายไม่ได้ นี่เป็นความอัปยศอดสูและทุกวันนี้มันหนักกว่าแต่เดิมมาก หนักกัน
เดิมมากเอาละเรื่องนี้ก็ ไว้แค่นี้ เราเชื่อว่าในที่สุดเนี่ย เราจะได้เห็นบทลงโทษที่ชัดเจน
ไม่ใช่เกื้อกูลกัน ไม่ใช่ช่วยเหลือกันไม่ใช่มีเส้นมีสายแล้วรอดเรื่องนี้ไม่จบหรอกครับ
ใครลองทำอย่างนั้นดูสิครับแล้วจะได้รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
นี่คือขีดเส้นใต้ เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ